ทหารในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ได้เร่งเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลกรุงชิง
อำเภอนพิตำนะครับพร้อมกับมอบถุงยางชีพ
เทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
หลังจากที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมานานถึงห้าวัน
เราจะไปติดตามรายละเอียดจากคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
ทหารค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่สี่
นำกำลังลุยกระแสน้ำเชี่ยวกรากเข้าพื้นที่หมู่เจ็ด
บ้านห้วยตง ตำบลกรุงชิง อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อนำความช่วยเหลือไปยังชาวบ้านกว่า เจ็ดสิบ หลังคาเรือน
หลังถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนาน ห้า วัน
เพราะน้ำป่าหลากซัดถนนเข้าหมู่บ้านขาดหลายจุด
เมื่อถนนทางเข้าหมู่บ้านถูกน้ำป่าซัดจนขาดนะคะ
นี่คืออีกหนึ่งวิธีค่ะที่ชาวบ้านใช้สัญจร
นั่นก็คือการใช้ท่อนไม้นะคะพาดไปยังอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อที่จะให้สามารถเดินไปได้ค่ะ

รถยนต์สามารถผ่านได้เพียงบางจุดเท่านั้น
และต้องเดินเท้าลัดเลาะไปตามทางเลียบป่าริมน้ำ
ข้ามสะพานขอนไม้ที่ชาวบ้านสร้างไว้ชั่วคราว
ท่ามกลางสภาพความเสียหายที่มีให้เห็นตลอดเส้นทาง
ใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงจึงถึงพื้นที่จุดหมาย
สภาพที่เห็นคือบ้านหลายหลังรวมถึงต้นไม้
และสิ่งปลูกสร้างต่างๆถูกน้ำป่าซัดราบเป็นหน้ากลอง
กลายเป็นสายน้ำทั้งแถบ

เหลือทิ้งไว้เพียงซากความเสียหายที่ไม่อาจประเมินค่าได้
ชาวบ้านบอกว่ามวลน้ำมหาศาลจากเขาไหลลงมาอย่างรวดเร็ว
หอบเอาเศษหินและดินซัดลงพื้นที่ด้านล่าง
ทำให้ถนนในหมู่บ้านทรุดแยกตัวเป็นทางยาว
พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า สามพัน ไร่

ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า สามร้อย คน
กำลังนอนอยู่บนบ้าน ตื่นมาประมาณ ตีสี่ ตีสี่น้ำมามาเยอะประมาณตีห้า แต่ไปไม่ทันแล้วเก็บข้าวของ รถราอะไรทิ้งไว้หมดแล้วหนีขึ้นที่สูงเลย
ผลกระทบความเสียหายเรื่องสวนเลยนะสวนเยอะไปเยอะสวนยาง
พาราสวนทุเรียนแถวนี้ บ้านก็พังหมด พังด้วยครับ บ้านพัง ตอนโอ้ยบอกไม่ถูกเลยมันมากับอุ้ยมาอยู่กี่ปีแล้วไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้เลย มาอยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วไม่เคยเห็นปีห้าสี่ว่าเยอะแล้วปีนี้ยังเยอะกว่าปีห้าสี่นะ เยอะมากเลยบอกไม่ถูกเลยอุ้ย ตอนนี้
ยังกลัวอยู่ไหมคะ กลัวเมื่อคืนกลัวนอนไม่ได้เลยกลัวแม่น้ำมันมา การช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่

ที่ได้รับผลกระทบหนักไม่แพ้กัน

ขณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมทางหลวง

เร่งเข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านให้ได้มากที่สุด
ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี